นาฬิกาหกนาทีนะคะช่วงนี้มาดูสถานการณ์ทางการเมืองกันบ้าง
เพราะว่าช่วงโค้งสุดท้ายในการหาเสียงเลือกตั้งนี่
หลายพรรคการเมืองนะคะเขามีการปรับกลยุทธ์
ดุดันดุเดือดเข้มข้นมากขึ้น
ใช่ก็มีการปรับกลยุทธ์กันไปในการหาเสียงนะคะ
ส่วนหนึ่งส่วนมากก็จะมาใช้ช่องทางทางโซเชียลมีเดียในการหาเสียงด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งช่องทางนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์เอง
เขาก็ใช้ในการแสดงจุดยืน
ว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์

โพสต์คลิปวีดีโอผ่านทางสื่อโซเชียล

ว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่ออย่างแน่นอน
เพราะการสืบทอดอำนาจสร้างความขัดแย้ง
และขัดกับอุดมการของพรรคประชาธิปัตย์
ที่ประชาชนเป็นใหญ่ ห้า ปี

ไปฟังคำตอบชัดๆกันหน่อยค่ะ ชัดๆเลยนะครับ ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแน่นอน ชัดพอไหม ลองฟังช้าๆ
หมดเวลาเกรงใจแล้วครับ
เนี่ยเป็นคลิปล่าสุดที่ออกมา

ชัดว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนภาพนี้เป็นการลงพื้นที่หาเสียงด้วยนะคะ

นายอภิษฎก็ให้สัมภาษณ์ระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงด้วย
บอกว่าโค้งสุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้ง
เขาจะเน้นทั้งนโยบายพักแล้วก็จุดยืนทางการเมืองของพัก

การเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนและประเทศจะได้ประโยชน์อะไร
ขณะที่จุดยืนทางการเมืองก็สำคัญ

แต่ถ้าบ้านเมืองเดินเข้าสู่จุดเดิมก็ไม่มีประโยชน์

นายอภิษฎก็เตรียมแถลงความชัดเจนจุดยืนทางการเมืองอีกครั้งด้วยค่ะ
ส่วนนายกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ
ออกมาพูดถึงการปรับภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์
หลายคนฮือฮากันมากเพราะว่ามีภาพล็อตใหม่ใหม่ออกมาเนี่ย
คือต้องต้องใช้คำจำกัดความว่าอะไรดีน่ารักเหรอ

เออเขาบอกว่ามีชื่อเซตภาพด้วยนะ
ชื่อโอตะโอตู

คือลุงตู่จะมีโอตะหรือว่าอะไรคะ?

เออเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นภาพแบบสไตล์น่ารัก
ก่อนหน้านี้การให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์
หลายคนจะติดภาพความเสียงดังความน่าหงุดหงิดใจ
แต่นายกรอบศักดิ์บอกว่าถ้าได้ร่วมงานด้วยแล้วนะ
จะรู้เลยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยน่ารักยิ้มง่ายตรงไปตรงมา

ผลเอกประยุทธ์จะไม่ได้ออกปราศัยหาเสียง
แต่ก็มาให้คำปรึกษาพักอย่างใกล้ชิด
ให้รับฟังปัญหานำมาทำนโยบายใหม่ด้วย
เอ้าเป็นยังไงไหนขอเสียงโอตาโอตูหน่อยสิ

เดี๋ยวก่อนรูปมุมบนขวานี่ดูยังไง
ทำไมมียิ้มอ่อนมองบนหรือเปล่า
นะคะก็น่ารักนะคะเป็นอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งมีโพสต์นะนะคะไปดูอีกหนึ่งพักการเมืองกันบ้างค่ะ
ขณะที่นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
โพสต์เรื่องของบอกว่าเอาหัวใจมาส่ง
พร้อมกับคลิปวีดีโอความยาวสองนาทีค่ะ
ว่าขับเครื่องบินเพื่อรับส่งหัวใจของผู้บริจาค
ไปให้ผู้รอรับบริจาคมาห้าปีเต็ม
วันนี้เครื่องบินบินไปทั่วประเทศ
เพื่อเอาหัวใจและความตั้งใจของผมส่งให้คนไทย
พร้อมแล้วที่จะทำงานแก้ปัญหาปากท้องให้นำประเทศไทยบินไปข้างหน้าให้หลุดพ้นจากวิกฤตความขัดแย้งจึงขอโอกาสลงคะแนนให้
พรรคภูมิใจไทย ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางทางโซเชียลที่ทางพรรคต่างๆ
เรียกได้ว่าลุกในส่วนของโค้งสุดท้าย